แล้วอันนี้ไม่ได้เทนะแต่ไม่ตรงปกไม่ตรงปกเป็นอย่างยิ่ง
อย่างยิ่งด้วยเหรอคะ ถูกต้องคือเจ้าสาวเนี่ยเขาบอกโอ้โหไม่รู้จะทำยังไง
แต่มันก็ต้องเดินหน้าใช่ไหม ถูกต้อง นี่งานนี้ใช่ไหม
คืองานแต่งงานเนี่ยคนที่เป็นเจ้าบ่าวเจ้าสาวญาติพ่อแม่พี่น้องครอบครัวนี่เขา
คือมันเป็นครั้งเดียวในชีวิตนะฮะครั้งหนึ่งในชีวิตเลยนะฮะ
เป็นวันสำคัญนะคะ นี่แล้วดูฮะภาพออกมานี่เธอบอกไม่ตรงปกอย่างยิ่ง
เอาดูนี่เวที นี่ที่รดน้ำ เห็นไหมฮะพิธีรดน้ำสัง ข้างหลังเป็นไวนิลเหรอ
นี่เวทีต้อนรับแขกเรือ อะไรกันนี่ เออดูสิฮะ งานแต่งงานงานนี้เนี่ย ค่ะ อืม
เกิดขึ้นเมื่อสองมกราคมที่ผ่านมานะครับต้นปีนะครับเจ้าสาวนี่โพสต์เอาไว้ยาวเหยียดเลย
นะเจ้าสาวก็คือคุณอุบลวันศรีจันโคตรอายุยี่สิบเจ็ดปี งานแต่งที่เพชรชบูรณ์นะครับ
แล้วแฟนเนี่ยติดต่อจัดการเตรียมงานทุกอย่าง ส่งรูปตัวอย่างรายละเอียดต่าง
ที่เธอต้องการไปให้ดูวางเงินมัดจำเรียบร้อย วันงานก็คือสองมกราคมหกหก
นี่เตรียมงานล่วงหน้าสี่เดือนนะฮะนี่เห็นไหมเธอบอกนี่ส่งข้อความไปคุยกัน
ชุดนี้ราคาเท่าไหร่ เอาแบบไหนส่งคลิปไปให้ดูในงานต้องการดอกไม้แบบนี้
บอกเข้ามาจัดสถานที่ได้เลยนะสถานที่เนี่ยเข้าได้ตั้งแต่บ่ายสามเลยนะ
แต่ทีมงานเนี่ยเข้าไปถึงห้าทุ่มค่ะเธอบอกตอนนั้นเธอหลับแล้วเพราะวันรุ่งขึ้น
คือวันงานแต่ง ค่ะ มันต้องตื่นเช้าไงใช่ไหม ใช่ ยิ่งเจ้าสาวนะแต่งหน้าทำผมใส่ชุดต่าง
พอตื่นขึ้นมาตอนเช้าสองมกราคมตกใจฮะ ก็ดูงานสิ มันไม่ตรงปก ยังไงคะ อืม
แบบที่ตกลงกันเอาไว้เลย ซุ้มหน้างานก็ไม่มี นี่ ค่ะ อ๋อภาพซ้ายคือภาพที่ขายฝันไว้ แล้วภาพขวาคือของจริง
โต๊ะไปไหน โต๊ะไปไหนโต๊ะรับซองไปไหน ฉากพิธีสงฆ์ก็ไม่มี ฉากบริเวณพื้นที่จัดพิธีผูกข้อไม้ข้อมือ หาย เออ
ต้องเป็นสีขาวดอกไม้สีแดง ได้แต่ผ้าสีแดงที่เป็นเหมือนผ้าม่าน ซ้ายมือนี่คือภาพที่ตกลงกันไว้
ขวามือ คือของจริงที่ได้โทษนะคะอันนี้คือ มันไม่มีอะไรเลย คือพรมนี่เอามาไหมคะ
หรือพรมของเขาเอง สงสัยจะของสถานที่เขาเองหรือเปล่า อันนี้มีแต่พานนะคะไม่มีอย่างอื่นเลยนะ
เธอบอกที่รู้สึกอายที่สุดนะ ตอนประกอบพิธี นับสินสอดอะ เขาต้องเอา สินสอดมาขอกันใช่ไหม ค่ะ โอ้ โหนี่
แล้วมีพิธีนับสินสอด มันไม่มีเก้าอี้ฮะ ปกติต้องมีชุดเก้าอี้ซ้ายมือ อ่าใช่ค่ะอันนี้นั่งพื้นเหรอคะ
ไม่รู้จะทำยังไงฮะ คือช่างแต่งหน้าทำผมที่เขามาแต่งหน้าทำผมให้เนี่ยเขาต้องไปยกเก้าอี้ที่ใช้เก้าอี้เก้าอี้นั่งกินโต๊ะจีนอะ
เห็นไหมมาให้พ่อแม่เจ้าบ่าวเจ้าสาวนั่ง แล้วเจ้าบ่าวเจ้าสาวก็นั่งพับเพียบกับพื้นเอา อ๋อเก้าอี้พลาสติกใช่ไหม
เธอบอกตอนนั้นจะโวยวายก็กลัวจะเสียเลิกเสียงาน ก็ตัดสินใจเอา ชีวิตมันต้องเดินต่อ
แต่อันนี้พีคนะอันนี้คือความเหมือนไม่มีเลยอะ นี่อันนี้พิธีสงฆ์เห็นไหมฮะ
ปกติพิธีสงฆ์ต้องมีฉากแบบนี้นะมีโต๊ะหมู่อะไรต่างนานา
อันนี้คือไม่มีอะไรเลยค่ะ
พรมยังปูไม่ครบพระเลยค่ะ
ก็ที่แรกหนูจะวีนตั้งแต่ตั้งแต่เช้าแล้ว

เพราะว่าถ้าเราวีนปั๊บงานคือพังค่ะ
แล้วก็วันที่คุยกันไว้คือเขาบอกว่า
ทำฉากเสร็จแล้วเขาก็กลับไปเลยไม่เหลือสักคน แล้วก็ไม่ติดต่อมาอีกเลย เขา
เขาทักมาหาแฟนค่ะบอกว่าจะเข้ามาเก็บตังค์
แล้วก็ลดให้อีกสองพันค่ะ

แต่หนูที่แรกหนูไม่ยอมแต่แฟนเป็นคนจ่าย

มีงานเดียว งานเดียวครั้งเดียวในชีวิต
นี่ฮะคือมันเป็นงานเดียวมันเป็นครั้งเดียวในชีวิต
สำหรับความตั้งใจของคู่บ่าวสาวทุกคู่อยู่แล้วนะครับ
แล้วมาเจอแบบนี้เข้านี่ไม่รู้จะทำยังไงเลยนะฮะ

หลังจากเสร็จงานนะฮะเจ้าเบานี่ทักไปหาเพื่อนเลย
บอกเพื่อนทำไมเพื่อนทำกันอย่างนี้ล่ะเพื่อน
มันไม่ตรงปกสักอย่างเลย เพื่อนก็เลยลดให้อีกสองพันบาท

คือเจ้าบ่าวเจ้าสาวบอกอย่างนี้คิดเต็มก็ได้นะ
ขอให้มันตรงปกไม่ต้องลดให้ก็ได้
เจ้าสาวบอกว่าทุกครั้งที่คิดถึงการแต่งงานตัวเอง
ตอนนี้มันทั้งจุกทั้งเสียใจมันพูดไม่ออกนะครับ
แต่มันย้อนกลับไปแก้ไขอะไรไม่ได้แล้ว
นี่คืองานแต่งงานครั้งเดียวในชีวิตของเธอ
นี่ฮะ สิ่งที่เสนอกับสิ่งที่ได้เห็นไหม
สิ่งที่เสนอกับสิ่งที่ได้
จุดต่างนะครับของพิธี
มีอีกไหมอ่า

ที่ให้ข้อมูลนะแล้วก็โพสต์เอาไว้นะครับ ค่ะ

บอกขอชี้แจงผ่านทีมข่าวไทยรัฐทีวีนี่แหละ
ช่วงเวลาดังกล่าวช่วงเวลาแต่งงานนะนะ
ของเจ้าบ่าวเจ้าสาวที่เป็นข่าวเนี่ย
ก็อตซี่บอกโอ้โหตอนนั้นนะ
จนไม่ได้พักไม่ได้ผ่อนเลยนะคุณรัชพร

ก็จัดเตรียมงานหาของให้กับงานวันนั้นเนี่ยไม่ทันไง

ยอมรับว่ารูปแบบงานไม่ตรงตามที่ตกลงกันไว้
ส่วนตัวก๊อตซี่ก็รู้สึกเสียใจนะ
ขอยอมรับผิดทุกอย่าง ไม่ได้อยากให้งานเนี่ยออกมาไม่ดี
เพราะนี่มันก็คืออาชีพของเขาที่สร้างที่ทำมาทั้งชีวิต
เชื่อไหมตั้งแต่รับจัดงานแต่งงานมา

เพิ่งมาผิดพลาดงานนี้งานเดียวเท่านั้นแหละ

ว่า organize ออกมาพูดแบบเนี้ย

ใครๆเขาก็มองว่าแก้ตัวแต่ทำยังไงได้มันเกิดขึ้นแล้วเราก็ต้องพูด
ในสิ่งที่มันเกิดขึ้นให้คนได้ฟังว่า

ไม่ได้ต้องการที่จะยกเลิกหรือเทงานลูกค้าเลย
พยายามหาสิ่งที่มันไม่พบจริงๆ
ทดแทนในส่วนของเรา
ของมงคลที่อยากให้มีก็คือมีให้ครบ
แต่เพียงแค่ว่ารูปแบบงานมันไม่ได้ตรงตามที่เขาตั้งใจให้

ซึ่ง ก็ไม่มีคำไหนที่จะพูดนอกจากคำว่าขอโทษ
อ้าวเราก็เอาคำชี้แจงจากทางคุณก๊อตซี่

คุณอุบลวันบอกว่ามาเคลียร์กันต่อหน้าดีกว่า
มาแสดงความรับผิดชอบกันต่อหน้ามาคุยกันแบบต่อหน้าต่อตาดีกว่า
เพราะหลังจากเกิดเหตุในวันงานสองมกราคมเนี่ย
สามีของเธอที่คือเพื่อนของก๊อตซี่พยายามติดต่อไปหานัดคุยนัดเจรจา
แต่ก็ไม่เคยมีการติดต่อกลับมาเลย
นี่ฮะเธอก็เลยฝากเรื่องนี้เป็นอุทาหรณ์
สำหรับคนที่จะจัดงานแต่งงานว่ายังไงเอาให้ชัวร์
อันนี้เธอก็ด้วยความไว้วางใจไง ค่ะ
คือคุณก๊อตซี่บอกแหมก็รู้สึกเสียใจ
ไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกันเป็นความผิดพลาดครั้งเดียวของการรับจ้างจัดงานต่าง
ผมว่าก็คุณก๊อซซี่ก็อาจจะรับผิดชอบด้วยการไปจัดให้เขาใหม่

หรือทางฝั่งเจ้าบ่าวเจ้าสาวถ้าอยากจะเออมีงานได้ถ่ายรูปสวยสักครั้งหนึ่ง
แต่ว่าตกลงราคากันอีกสักครั้งหนึ่งหรือว่าจะไม่คิด
หรือรอบนี้ก็คือทำให้เขาฟรีหรือยังไง
คือไม่ว่าหลักเจ้าสาวไม่ได้โกรธที่มันไม่ตรงปกขนาดนั้นหรอก
ว่าน่าจะโกรธเพราะว่าไม่บอกมากกว่า

คือถ้ามันมีการคุยกันเขาอาจจะไม่โกรธขนาดนี้
เพราะคุณบอกโอ้โหคุณรับงานหลายงานมากมันเตรียมงานไม่ทันจริงเนี่ย

มันไม่ได้มันเป็นความรับผิดชอบของคุณในฐานะคนรับงานนะคะ
ก็ลองเจรจาหาทางออกกันดู